ไปดูที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี

เจ้าอาวาสท่านคงเหลืออดสุดทนจริงนะ

ไม่รู้จะจัดการกับปัญหาที่เยาวชนเนี่ย
ชอบมาใช้ห้องน้ำวัดในการทั้งมั่วสุมแล้วก็เรื่องของยาเสพติดอย่างไร
จึงขึ้นป้ายประชดไว้ซะเลยนะครับ
ไปดูป้ายประชดตรงนี้หน่อยครับ

นิวขนาดใหญ่ระบุข้อความประชดประชันกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพ

เอามาติดไว้บริเวณหน้าวัดถนนสุวรรณประดิษฐ์หมู่สามตำบลกระแดะ

บอกว่าขอเชิญเสพและขายยาเสพติดทุก ชนิด ในบริเวณวัดนี้ซะเลยทุกชนิดในบริเวณวัด

โดยพระครูธันมิสราพรเจ้าอาวาสวัดถนนสุวรรณประดิษฐ
บอกว่าวัดแห่งนี้มีพระและสามเณรรวม สิบเอ็ด รูป
ตั้งอยู่ภายในชุมชนห่างจากที่ว่าการอำเภอก็ไม่กี่กิโลเมตร
แต่พบการลักลอบเสพยาในวัดบ่อยครั้ง
ทั้งที่ก็มีกล้องวงจรปิดและมีตำรวจเข้าไปตรวจสอบทุกชั่วโมง

มีทั้งอุปกรณ์เสพแล้วก็ลูกปืนด้วยนะเมื่อกี้นะครับ

ตัดสินใจทนไม่ไหวแล้วขึ้นป้ายประชด
หวังให้เกิดความละอายใจซะบ้างนะครับ
ว่าเออตรงไรเพลงเขาเข้าอาเซียนแล้ว เพราะว่าจะเปิดขาเสรี ก็เลยติดป้ายเพื่อเตือนสติโยมไม่โยมได้สุขคิดว่าเออในวัดนี่มันเป็นสถานที่น่าจะยกเว้น
ท่านก็เลยประชดเลยเปิดค้าเสรีไปเลยไหม

แต่ทางด้านของตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ
เพราะว่าพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกพรศักดิ์นวลหนู
รองผู้บังคับการนำชุดป้องกัน
ปราบปรามยาเสพติดลงพื้นที่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์ในการกวาดล้างยาเสพติดทั้งผู้ขายและผู้เสพก่อนประสานทางอำเภอให้นำไปบำบัดแต่หากยังพบซ้ำอีกก็ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับ
พร้อมรายงานผลการปฏิบัติงานให้ทราบภายใน สาม วัน
ถ้าผลเป็นยังไงก็รายงานให้ท่านเจ้าอาวาสทราบด้วยนะครับ
ค่ะแต่ย้ำว่าเป็นการประชดนะคะ

จะได้บุญมหาศาลประชดนะจ๊ะ

ถ้ามาจริงก็ถูกจับล่ะ